มีรถโดยสารสามเณรเต็มคันแล้วก็เกิดอุบัติเหตุ
เบรกแตกคุณผู้ชมคะสามเณรที่นั่งอยู่ในรถคันนี้เนี่ย
หกสิบ ชีวิตนะคะแล้วทางที่เอ่อรถกำลังเดินทางไปเนี่ย
โค้งแล้วก็ทั้งสูงชันนะคะเกิดอะไรขึ้นเราไปดูกันค่ะ
ตรงนี้น่าจะเป็นช่วงที่เบรกแตก ครับครับ
แล้วมันไหลลงมาแบบนี้ค่ะโอ้โหนี่ชาวบ้านวิ่งเข้าไป
หกสิบรูปเลยใช่ไหม ครับ หกสิบรูปอยู่บนนั้น เนี่ยค่ะ
คือต้องบอกว่านาทีนาทีระทึกจริง
รถคันนี้หกล้อสมเนรเต็มคันหกสิบรูปอย่างที่เราแจ้งไป
แล้วเบรกแตกตรงนี้หลังจากนั้นมันไหลลงนะคะ
เพราะว่าตรงนี้คือเป็นทางขึ้นเขาไงคะ
จะขึ้นไปที่วัดภูเขาหลงอยู่ที่อำเภอเมืองสงขลานี่คือภาพเหตุการณ์
ชาวบ้านที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยทุกคนกรีดร้องเสียงหลงตกอกตกใจคือ
เราหวัดเสียวแทนสามเณรที่ที่ลงจากรถไปก่อนหน้านี้ค่ะ
บนรถก็ไม่แพ้กันนะคะ
แต่เนี่ยโชคดีรถหยุดแล้วตรงนี้นะคะ
วันนี้ค่ะผู้สื่อข่าวของเราก็ไปดูตรงจุดเกิดเหตุ
อีกรอบหนึ่งนะคะปรากฏว่าตรงนี้เป็นทางขึ้นวัดภูเขาหลง
มันโค้งและชันแล้วก็ตอนที่เราไปเนี่ย
ยังเห็นร่องรอยของการลื่นถลายของล้อรถหกล้อ
ยาวไปในสวนยางเนี่ยนะคะกว่าห้าสิบเมตร
คือตรงนี้เป็นสวนยางข้างแล้วก็เป็นทางโค้งใช่ไหมคะ
พอรถมันเบรกแตกปุ๊บมันไหลแล้วมันจะลงไปนะคะ
ซึ่งพระนรุนัยถิรสุโธเนี่ยบอกว่า
เมื่อวานนี้ตอนเช้าเนี่ยพระอาจารย์พาสามเณรห้าสิบรูป
โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งที่มาบวชที่วัดภูเขาหลง
คือเขาก็พาเนรลงไปบินทบาทตีนเขาเสร็จแล้วก็ขึ้นรถมา
ซึ่งปกติหลังจากรับบินทบาทเสร็จเนี่ยก็จะเดินขึ้นกัน
แต่เมื่อวานเป็นวันที่ลาศิกขาเพราะฉะนั้น
ผู้ปกครองก็เลยให้เนรขึ้นรถหกล้อ
แต่ทีนี้น่าจะเป็นที่ว่าเยอะเกินนะคะน้ำหนักเกิน
แล้วก็รถหกล้อเนี่ยขึ้นไม่ไหวก็เลยไหลลงตามคลิปค่ะ
แต่วันนี้จะลาศิกขากันก็เลยขึ้นมาให้เร็วหน่อย
ขึ้นรถบรรทุกมาแล้วก็เกิดเหตุการณ์อย่างที่เห็น
แต่โชคดีค่ะที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บค่ะ
ตามภาษาเด็กอะครับเขาก็วิ่งขึ้นมา

ตามภาษาเด็กนะครับก็ไม่ได้คิดถึงความอันตราย
ผู้ปกครองก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร
มันเป็นอุบัติเหตุ
คุณผู้ชมคะแต่ถ้าเราดูจากคลิปนี้เนี่ย
ก็สงสัยเหมือนกันนะคะ

คือเขาไม่รู้ว่าสามเณรสองรูปนี้

เพราะยังไม่ได้รับแจ้งนะคะ

บอกว่ามีครูพูดกับเนรบอกว่า

ก็ให้บอกว่าเป็นลมไม่เกี่ยวกับรถลื่นถลาย

ยังไงคะ เรื่องนี้ก็ ครับนะฮะ

แต่นี่จะบอกว่าแต่ดูประเมินด้วยสายตา
รถสองแถวที่มีสามเณรหกสิบรูปนะ

นะครับดูแล้วน้ำหนักกับตัวความจุของรถ